เป็นเรื่องที่ตำรวจทำงานอยู่โรงพักเดียวกันแต่ว่าเถียงกันทะเลาะกัน
เรื่องของการนำตัวผู้ต้องหาไปถ่ายรูปบอกตอนจบได้เลยว่าคือตอนจบเนี่ย
เขาก็เจรจาคุยกันได้จบลงได้ด้วยดีแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้เกิดเสียงวิจารณ์หนักมากนะคะ
ว่าตำรวจทำงานด้วยกันทำไมมาเถียงกันด้วยเรื่องแบบนี้ไปดูคลิปกันค่ะ
จังเลย มันมันไม่ครบมันไม่ถูกต้องไง
แค่เปิดให้เขามาทำให้ถูกต้องเป็นไรวะ อะไรวะ
คุณเป็นไรคุณร้อยเวรคุณสั่งเนี่ยให้เขาทำให้ถูกต้อง แล้วมาส่งผมว่าผมทำไม มันผมยังลงแต่วันเลยนะรับตัวเลยนะ
ผู้ชายสองเสียงที่เถียงกันนะคะ
ก็เป็นตำรวจทั้งคู่ทำงานอยู่โรงพักเดียวกัน

ก็เป็นภรรยาของหนึ่งในตำรวจในคลิปนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวค่อยลำดับเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ

ปล่อยตัวผู้ต้องหาที่ถูกคุมขังอยู่ให้ออกมาถ่ายรูป
เวรบอกว่าไม่ปล่อย
ส่งมาให้ผมควบคุมตัวทำไมไม่ทำให้เรียบร้อยก่อน
ก็คงจะหมายถึงว่าทำไมไม่ถ่ายรูปให้มันเรียบร้อยก่อนครับ
เวรก็เลยชี้แจงว่ามันมีเอกสารที่ไม่ถูกต้อง
ขอตัวผู้ต้องหาออกมาก่อนได้ไหมทำให้ถูกต้องก่อน

จนมีเจ้าหน้าที่สืบสวนนะคะเข้าไปช่วยเจรจา
ถ้าในคลิปก็คือคนที่ใส่กางเกงสีน้ำตาล

เจรจากับสิบเวรที่ไม่ยอมปล่อยผู้ต้องหาออกมา
แต่ก็ไม่เป็นผล สิบเวรพูดต่อว่าจะโทรหาใครก็โทรเลยนะ
เวรก็เลยพูดออกมาว่าเป็นร้อยเวรสั่งไม่ได้เลยใช่ไหม

สุดท้ายนะคะเจ้าหน้าที่สืบสวนอีกคนก็พยายามอธิบายเหตุผลว่า
ต้องถ่ายรูปผู้ต้องหาอีกครั้งนึง
สุดท้ายเนี่ยสิบเวรถึงยอมเปิดประตูให้
นำตัวผู้ต้องหาออกมาถ่ายรูป
เขาก็เลยโพสต์คลิปนี้เอาไว้ในโลกโซเชียล
แต่ในคลิปที่โพสต์เนี่ยมีข้อความบอกว่า
โรงพักดงละครสิบเวรปากจุดจุดจุด ชอบด่าชาวบ้าน
พูดจุดจุดจุดไม่รับประทานคือตำหนิสิบเวรนะคะ ครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลเอาไว้ตามโพสต์ก็คือเหมือนกับตำรวจด้วยกันยังด่า
ไม่รู้ใครเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแน่ชุดตำรวจไม่เคยใส่
ติดต่อราชการก็พูดไม่ดีด่าอย่างเดียว
ขนาดตำรวจด้วยกันยังโดนด่า
ก็ถ้าดูจากข้อความแล้วคนที่โพสต์นี่ก็ลักษณะต่อว่าไปทางฝั่งสิบเวรนั่นแหละ
ต้องเราเลยให้ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้นะคะ
คุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปไปคุยกับผู้กำกับสพดงละครพันธุ์ตำรวจเอกสุทินนินแย้ม
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อสี่มิถุนายน
พันธุ์ตำรวจรีพิชิตพงศ์ยอดพิกุลสารวัตรสอบสวนอายุห้าสิบปีเป็นร้อยเวรค่ะ
ทะเลาะกับร้อยตำรวจโทสมชาติเจริญสุขอายุห้าสิบหกปีเป็นสิบเวรค่ะ
ก็เรื่องผู้ต้องหาคดีครอบครองยาเสพติดจะนำตัวออกมาถ่ายรูป
แต่สิบเวรไม่ยอมเพราะมองว่าร้อยเวรทำไมทำงานไม่เรียบร้อย
มันก็เลยเกิดความเข้าใจผิดกันคนถ่ายคลิปเป็นภรรยาของร้อยเวรค่ะ
ที่มีเสียงผู้หญิงออกมาด้วยในคลิปนะคะ
สำหรับนิสัยใจคอของสิบเวรนายนี้ที่ถูกโพสต์ตำหนินะคะ
ตัวผู้กำกับสพดงละครก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
จริงแล้วสิบเวรนายนี้ก็เป็นคนตรงไปตรงมามีเหตุผล
งวดเรื่องกฎระเบียบยืนยันว่าไม่ได้เลวร้ายอะไร
ไม่เคยด่าชาวบ้านอย่างที่โพสต์เอาไว้
ส่วนร้อยเวรก็เป็นคนตรงเหมือนกันไม่ยอมคนเหมือนกัน
คือเหมือนกับต่างฝ่ายต่างแข็งก็เลยเถียงกัน
เรียกทั้งคู่มาคุยแล้วปกติแล้วทั้งคู่เขาไม่ถูกกันอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการพูดจาไม่เข้าหูกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ
พอเรียกมาคุยทั้งคู่ก็เปิดใจทำความเข้าใจกัน
ผู้กำกับบอกว่าก็คุยกับทั้งคู่แล้วว่าสพดงละครเป็นโรงพักขนาดเล็ก
ตำรวจมีไม่กี่นายต้องสามัคคีกันหน่อย หลังจากที่ได้มีการพูดคุยได้มีการเจรจา
ตกลงกันแล้วก็เออรู้สึกว่าต่างคนต่างไม่เข้าใจในตรงไหนก็เรามามาคุยกันจนกระทั่งตอนนี้ทั้งสองทั้งสองฝ่ายก็ เข้าใจกันในการทำงานซึ่ง เราต้องทำงานร่วมกันอีกนะครับ อยู่ในพื้นที่เราต้องทำงานร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อย
ซึ่งในส่วนของของตรเราก็ได้มีระเบียบอยู่แล้วว่า
เรื่องวันนี้เรื่องลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกครับนะครับเราเรารับประกันให้ว่าเราจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับก่อน
เราก็จะ ดูแลประชาชนในพื้นที่เรานะครับทุกคนในพื้นที่
ทุกคนเจ้าที่ตำรวจในทุกคนในพื้นที่เรา
ดูแลประชาชนนะครับเพื่อให้เกิดความผาสุกนะครับมีการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
เบื้องต้นสิบเวรกับร้อยเวรที่เถียงกันในคลิป
เขาก็จับมือขอโทษขอโพยกันไปแล้วนะคะ
ร้อยตำรวจโทสมชาติสิบเวรก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่อง
เข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎระเบียบของงานแล้วก็สื่อสารไม่เข้าใจกันเลย
ทะเลาะกันไม่มีอะไรมากคุยกันแล้วเข้าใจกันแล้ว
พันธุ์ตำรวจรีพิชิตพงศ์สารวัตรสอบสวนที่เป็นร้อยเวรก็บอกว่า
คุยกันแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องใหญ่โตอะไร

นี่นะคะทีมข่าวก็เลยเอาคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะ
ตำรวจเขาเถียงกันไปถามคนในพื้นที่ดูหน่อยว่า
สิบเวรที่ถูกโพสต์ตำหนิว่าชอบด่าชาวบ้านด่าประชาชนจริงไหม
นางอุไรต่ออาสาอายุหกสิบสองค่ะก็ได้ดูคลิปนะคะ
ก็บอกว่าในเรื่องของการทำงานของหมวดสมชาติหรือว่าสิบเวรเนี่ยเธอก็ไม่รู้หรอก
แต่ที่มีการโพสต์กล่าวหาว่าชอบด่าชาวบ้านเธอบอกว่าไม่จริงนะคะ
แต่เขาแค่เป็นคนพูดตรงตรงแบบตรงไปตรงมาบริการดีครับ
ส่วนนิสัยของสารวัตรพิชิตพงศ์ตัวนางอุไรบอกว่า
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นี้เองคนหนึ่งอยู่มาเป็นสิบปี
คนหนึ่งเพิ่งเข้ามาทำงานนี่นะคะแต่ก็จบลงด้วยดีค่ะก็แยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่กันตามปกติ
ชาวบ้านเห็นอย่างนี้ก็จะได้สบายใจ นะครับว่าอะมันก็นิดๆหน่อยๆ นะทำงานด้วย กันต่อครับ นะคะอืม ค่ะ ใช่ค่ะ